คุณผู้ชมค่ะดูความคืบหน้ากรณีที่น้องเขยเป็นชาวพม่า
ใช้กันไกลไปแทงพี่เมียพี่เมียเป็นผู้ชายนะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เนี่ยจริงเกิดขึ้นเมื่อวานนี้คือสองมิถุนายน
ล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจสามารถตามจับคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ไปเนี่ยตอนเกิดเหตุเนี่ยประชาชนชาวบ้านเนี่ยมุงดูกันเยอะเลย
เพราะว่าสถานที่เกิดเหตุคือกลางตลาดสดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเลยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจภูทรแม่สอดจังหวัดตากเข้าตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายกัน
แล้วก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเหตุการณ์เนี่ยอย่างที่บอกไป
คือเกิดขึ้นกลางตลาดสดพาเจริญเขตเทศบาลนครแม่สอด
ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยรุมดูนับร้อยคนเลยนะคะ จนทำให้การจราจรบริเวณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัด
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณห้องแถวที่เปิดเป็นร้านน้ำชา
ตอนที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นายคนนี้นายโมตานอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวพม่าแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน
จมกองเลือดสภาพถูกอาวุธปลายแหลมกระหน่ำแทงที่ราวนมด้านซ้าย
รวมถึงหน้าอกจนเป็นแผลลึกตอนนั้นอาการสาหัสนะคะ
ทีมแพทย์กู้ชีพก็ต้องรีบช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดเพื่อให้แพทย์เร่งให้การช่วยเหลือ
แต่จนถึงตอนนี้อาการก็ยังคงไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบกันไกลเปื้อนเลือด
มีคนร้ายทิ้งเอาไว้หลังจากนั้นก็หลบหนีไป
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นทราบมาแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าคนร้ายก็คือนายตานหม่องอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวพม่าด้วยกันนี่แหละ
เป็นน้องเขยของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุนายตานหม่องขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าร้าน
แล้วก็เดินเข้ามาเจรจาปัญหาส่วนตัวกับภรรยา
คือเมียของเขาเนี่ยเมียของคนก่อเหตุอาศัยอยู่กับพี่ชาย
ตอนนั้นเนี่ยพยายามที่จะไปง้อภรรยาแต่ไม่สำเร็จนะคะ
ทั้งคู่มีปากเสียงกันคือมีปากเสียงค่อนข้างรุนแรง
พี่ชายของเมียก็เลยพยายามที่จะเข้ามาห้าม
แต่ปรากฏว่าคนก่อเหตุ กลับโมโหก็เลยใช้กันไกลจ้วงแทงพี่เมีย
ก็คือนายโมตานจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเร่งนะเร่งติดตามตัวคนร้ายคนก่อเหตุเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดแต่คำถามที่ตามมาคือ
พม่าเป็นเจ้าของร้านขายน้ำชาได้เหรออันนี้ต้องไปตรวจ สอบด้วยนะคะ อ้อๆค่ะ